แต่พอเวลามันมีเหตุการณ์ไม่สมหวังเกิดขึ้น
สามีมาง้อภรรยาที่ร้านหมูกระทะนะคะ

แล้วเมียไล่ด้วยบอกไปเลยนะไม่ต้องมาคุย
ชักปืนเก้ามอมออกมายิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
เมียตกใจวิ่งหนีเข้ารถเพื่อนตามเข้าไปในรถนะคะ
แล้วล็อกเมียไว้เป็นตัวประกันเลยค่ะพร้อมกับปืนในมือ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องมากันยี่สิบนาย
มาแบบอาวุธครบมือเลยด้วยซ้ำเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้
สงบสติอารมณ์ลงแล้วก็วางปืน
เป็นตำรวจสภพัฒนานิคมนะคะที่นำกองกำลังมา
แล้วก็พยายามที่จะเจรจากับนายธีรพัฒน์วัยสี่สิบสามปี
กำลังเอาปืนจี้ภรรยาตัวเองอยู่ในรถของเพื่อน
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้

ยิงเข้าไปในรถอีกหนึ่งนัดที่ลานจอดรถร้านหมูกระทะที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
สุดท้ายตำรวจคุยไม่เป็นผลต้องไปตามพ่อกับแม่ของนายธีรพัฒน์อะ
มาคุยเพื่อลดการกดดันนะคะครับสุดท้ายหลังจากคุยอยู่นานนะคะ
นายธีรพัฒน์ก็ยอมมอบตัวแล้วก็มอบปืนเก้ามม.
และกระสุนอีกเก้านัดในแมกกาซีนให้กับตำรวจด้วยเนี่ยค่ะ
เสื้อสีขาวที่ถูกกดอยู่ที่พื้นนะคะ
ตรวจสอบภายในรถเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
มีแค่รอยกระสุนปืนที่ยิงกระจกหลังด้านซ้ายทะลุเบาะรถ
หัวกระสุนไปฝังอยู่ซุ้มล้อหลังซ้ายค่ะ
ก็คุมตัวนายธีรพัฒน์ไปสพพัฒนานิคม
พอเขาสงบสติอารมณ์ได้เขาก็เริ่มเล่าให้ฟังเขาบอกว่า
ช่วงค่ำเนี่ยขับรถออกตามหาเมีย เมียหนีออกจากบ้าน
เมียคนนี้เนี่ยอยู่กินกันมาหลายสิบปีแล้วนะ
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตอายุสิบหกคนเล็กอายุสิบห้า
หลังก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางใจกัน
เมียก็เลยหนีออกจากบ้านเขาบอกผมพยายามขอโทษ
พยายามของง้อคืนดีแล้วแต่ว่าเมียไม่คุยด้วย
ผมก็เครียดลูกก็บ่นห่วงแม่
พอรู้ว่าเมียมานั่งกินหมูกระทะก็เลยตามมามาขอคุย
แต่เมียไล่ผมอะผมก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าเลย
แต่เอาจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใครนะ

เรื่องนี้ผู้กำกับการสพพัฒนานิคมนะคะก็บอกว่าตรวจสอบปืนเบื้องต้นแล้ว
มีทะเบียนถูกต้องพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไป
หลายข้อหานะคะทั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหาพกพาปืน
ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ขู่เข็นผู้อื่นให้เกิดความกลัวทำทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ
ก็โดนหลายข้อหาเหมือนกันเบื้องต้นฝ่ายภรรยาเนี่ยก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
รวมถึงเจ้าของรถที่ถูกยิงด้วยส่วนฝ่ายนายธีรพัฒน์เนี่ยเมื่อเช้ามืด

เลยยิ่งกว่าเดิมอีกคือก่อนอื่นจะไปง้อเมียเนี่ยต้องไม่เอาปืนไป
วางปืนวางมีดวางอาวุธทุกอย่างแล้วไปด้วยใจไหม